อย่างที่บอกช่วงนี้น้ำมันก็ขึ้นก๊าซหุงต้มก็ขึ้นนะคะ
ผู้ประกอบการร้านขายข้าวแกงตามที่ต่างเขาก็ต้องปรับตัวกันนะ
อย่างที่บึงการเนี่ยนะคะเขาบอกเลยบอกว่า
ยังจะยังไม่ขึ้นราคาอาหารแต่จะขอลดปริมาณลงนิดนึง

นิดหน่อยขอลดกับข้าวลงนิดนึงก็แล้วกัน

แต่ว่าถ้าราคาปรับเพิ่มขึ้นกว่านี้ไปอีก
ก็อาจจะต้องมีการปรับกันบ้างละค่ะ
มันปรับขึ้นจากถังละ สามร้อยห้าสิบสาม บาท เป็นถังละ สามร้อยเก้าสิบห้า บาท
วกลบแล้วก็คือราคาขึ้นมา สี่สิบสอง บาทต่อถังนะคะ
พื้นที่จังหวัดบึงการค่ะราคาขายก๊าซหุงต้มเนี่ยปรับขึ้นณหน้าลาน
ขนาดถัง สิบห้า กิโลกรัมอยู่ที่ถังละ สี่ร้อยสิบเจ็ด บาท
ซึ่งร้านรับส่งก๊าซเขาจะบวกค่าขนส่งถึงบ้านอีก
ละ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาท ตามแต่ระยะทางนะคะ
เพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยราคาก๊าซหุงต้มขนาด สิบห้า กิโลกรัมที่บึงกาฬ
ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบห้าถึงสี่ร้อยหกสิบ บาทต่อถัง
นายทวีศักดิ์ตัญบุตรวัย ห้าสิบสาม ปี เจ้าของร้านชวนชมอาหารปักใต้เขาก็เลยบอกว่า
ทุกวันเนี่ยปกติแล้วเขาใช้ก๊าซหุงต้มขนาด สิบห้า กิโลกรัมประมาณ สองถึงสาม ถังต่อวัน พอมีการปรับราคาแบบนี้เขาก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน แต่เบื้องต้น
จะยังคงขายราคาเดิมไปก่อน ก็คือข้าวราดแกงหนึ่งอย่างเนี่ย สามสิบถึงห้าสิบ บาทก็ขึ้นอยู่กับเมนู เพราะว่าไม่อยากให้กระทบกับลูกค้า
แต่ถ้าก๊าซหุงต้มปรับขึ้นไปอีกเขาก็ต้องปรับราคาตามไปด้วย
ตอนนี้ขายราคาเดิมก็จริงแต่จะขอลดปริมาณอาหารลงหน่อย
คือข้าวเนี่ยให้เท่าเดิมแต่ว่าขอลดกับข้าวลงนิดนึง ลดลงนิดๆหน่อยๆนะคะ
ซึ่งตอนนี้ทางสำนักการพาณิชย์จังหวัดบึงการและการค้าภายในเขาก็บอกว่า
เดี๋ยวจะลงพื้นที่สำรวจราคาอาหารจานด่วนด้วย
ถ้าร้านไหนขายเกินราคาที่กระทรวงพลังงานกำหนดเป็นราคาอ้างอิง
ก็จะดำเนินการตามกฎหมายทันทีค่ะ
นี่มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกว่าเที่ยงนี้ขอนำเสนอเมนูเต้าเจี้ยวหลนพร้อมเครื่องเคียงผักสดอร่อยมาก
โอ้โหถ้าจะให้ขึ้นรูปได้จะดีมากอยากเห็น

หลายคนหิวนะคุณผู้ชมยังส่งเมนูมาได้นะครับว่า
วันนี้เที่ยงนี้คุณผู้ชมทานอะไรกันแล้วก็ราคาแพงหรือเปล่าเป็นยังไงก็ส่งเข้ามาคุยกัน